ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับคุณครูรวมทั้งบุคลากรทางการศึกษาทั่วประเทศนั้นก็จัดพิธีทำบุญตักบาตรและมอบรางวัลเชิดชูเกียรติแก่บุคลากรทางการศึกษาดีเด่นครับ
ในขณะที่อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานั้นเปิดเผยผลสำรวจนะครับว่าครูชายแดนใต้ส่วนใหญ่นั้นมั่นใจในความปลอดภัย และไม่คิดจะย้ายออกจากพื้นที่ครับ
นายสมบัติโยธาทิพย์อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเปิดเผยผลสำรวจจากชายชายแดนใต้โพนะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเรื่องเสียงสะท้อนของครูสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ส่วนใหญ่รู้สึกปลอดภัยต่อการปฏิบัติหน้าที่สัดส่วนถึงร้อยละเจ็ดสิบห้านะครับรู้สึกไม่ปลอดภัยร้อยละสิบสามและ
ไม่แน่ใจร้อยละ สิบเอ็ดจุดห้า ส่วนความคิดที่จะย้ายออกจากการปฏิบัติงานในพื้นที่ร้อยละ แปดสิบจุดสอง ยืนยันไม่คิดจะย้ายร้อยละ สิบสองจุดห้า อยู่ระหว่างการตัดสินใจและร้อยละ ห้าจุดห้า คิดจะย้ายครับ ส่วนเสียงสะท้อนครูถึงรัฐบาลต่อการพัฒนาด้านการศึกษาร้อยละ หกสิบ ระบุว่าดูแลสวัสดิการค่าตอบแทนสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีให้กับครูครับ ที่จังหวัดสตูลนะครับครูที่นับถือศาสนาอิสลามร่วมกันละหมาดตั้งแต่ช่วงเช้าที่

เป็นประธานจัดงานวันครูครั้งที่ หกสิบ ที่โรงเรียนพิบูลวิทยาลัย
มีพิธีทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับครูที่ล่วงลับไปแล้ว
ก่อนร่วมคำปฏิญญาณตนเป็นแม่พิมพ์ที่ดีของชาติ
และรับมอบประกาศนียบัตรและประกาศเกียรติคุณ
เพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้ปฏิบัติหน้าที่ครูที่ดีต่อไปนะครับ